พี่เขาขยับแบบนี้บอกพูดกับเขาดีๆ

เข้าไปประมาณห้าสิบเมตร

เราก็สังเกตไอ้ฝั่งฝั่งขวามือของเราอะ

เขาก็ไม่เบี่ยงให้ประมาณห้าทีจอด
ลงไปบอกเขาบอกว่าพี่เบี่ยงเบี่ยงซ้ายให้ผมหน่อยได้ไหม
ว่าของพี่ฝั่งพี่มีทางเบี่ยงฝั่งผมไม่มี
เขาก็พี่เขาก็คนนั้นก็บอกว่า ผมมาทางซ้ายมัน
ผมก็มาฝั่งซ้ายเหมือนกันผมก็บอกอย่างเงี้ย
เอายังไงอะพี่ ลงไปรถรถมันเลอะอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็บอกเนี่ยครับแล้วเอายังไงพี่ผมก็ไปไม่ได้
อย่างเงี้ยผมก็บอกเขาไงครับ เอาไปมันได้ก็ไม่ต้องไป
เขาพูดอย่างนี้เนอะอ่าผมก็เดินเดินออกมากลับออกมาที่รถ
แต่ว่าเดี๋ยวผมหลบให้พี่เองก็ได้ผมก็บอกเขาไง
เบี่ยงเองก็ได้ไงครับ ถ้าจะถอยไปข้างหลังก็ถอยได้
ประมาณห้าสิบเมตรแต่ว่า ส่วนมากไอ้ทางเบี่ยงก็อยู่ขวามือของเรา
หมดนะครับทางเบี่ยงเพราะว่าข้างหลังจะเป็น ซ้ายมือจะเป็น
ป่าย่าและคลองหมด ครับผม คือพูดง่ายคือเขาสะดวกที่จะ
ใช่ครับเพราะว่าฝั่งเลนเขาด้วยครับ
ฝั่งซ้ายมือ ฝั่งขวามันเบี่ยงไม่ได้ถนนมันชันมันเป็นคลอง
กันห้องเล็กนะครับ ครับ ก็เบี่ยงก็ก็จบกันไปใช่ไหม
เขาก็ไปเราก็ไป พี่นี่คือจะเข้าไปในโรงแรม ใช่ครับ
ใช่ครับ เขาออกมา แต่เขาออกมา คิดว่าจะเป็นคนแถวนั้น
ก็ไม่แน่ใจนะก็ไม่เคยเห็นคำกันว่าผมไปอาทิตย์ละสองครั้งครับ
ไปรับลูกสาวสาวทำงานอยู่นั่น ครับ ไปพูดกับเขาแล้วเขามีสีหน้ายังไงบ้าง
เขาก็หน้าเขาก็นิ่งนะเฉยนะ ผมก็ยังไงอะ ก็บอกไม่ถูกว่า
เขาไม่มีท่าทีอะไรใส่เราผมก็ผมก็ใจเย็นนะเพราะว่าร้อนไม่ได้
ว่าลูกสาวกับแฟนไปด้วย มีลูกตัวเล็กไปด้วยครับ
ผมก็ใจเย็นไว้ก็บอกเขาดีดีแหละไม่ได้ไปอันนี้ใส่เขาครับ
แต่เขาก็ทำหน้านิ่งบอกเฉยพูดเฉยอะครับทำหน้าเฉยไว้อะ
เขาก็ไม่หลบให้ถึงจอดอย่างนั้นเขาก็ไม่หลบให้หรอกดูแล้ว
ผมก็เลยไปเองดีกว่า ต่อให้นิ่งๆอย่างนั้นเป็นชั่วโมงเขาคิดว่าเขาก็คงรอใช่ไหมฮะ
ถ้านิ่งเป็นชั่วโมงผมนิ่งได้นะผมก็ให้ลูกสาวเดินออกมา
เข้ามันก็จะกวนเขาไงผมเลยตัดสินใจก็เบียดขวาไปแซงเขาไปดีกว่า
แล้วเขาก็ออกมาเพราะว่าจากปากซอยไปรีสอร์ทก็ไม่ไกลมาก
ประมาณกิโลนึงนะครับ ก็เข้าไปประมาณห้าสิบเมตรเอง
ก็ยังไม่ได้เจอคู่กรณี

เมื่อวานฝนตกด้วยใช่ไหมครับ ใช่ใช่ครับ

เส้นเนี่ยอยู่ตรงนี้ท้ายบ้านตรงนี้เอง
เนี่ยตรงปากอ่าวตรงนี้ครับ
เพราะว่าผมผมขับก็จะชิดซ้ายตรงนี้ใช่ไหม
แต่ว่าเขาอยู่ข้างหน้าอย่างนี้เนี่ย เขายืนอยู่ตรงหน้าพอดีตรงเนี้ยครับ
ผมก็ เหมือนกับเว้นเว้นช่องตรงนี้มันจะมีช่องเวิ้งอยู่หลบได้แต่ว่าผมบอกว่ามันมันเลอะมันก็จะหลบไม่ได้ไง
กะว่าเออถ้าเขาถอยออกไปหน่อยก็มันก็เบี่ยงออกได้แล้ว
คือจุดประสงค์ผู้ใหญ่คืออยากให้เขาถอยไป
คือถ้าเว้นช่องเบี่ยงแล้วถ้าเขาไม่เบี่ยงมาทางนี้ก็ถอยออกได้ไง
ใช่ป่ะเพราะผมมันเลยเลยซอยเข้าไปนี่แล้วไง มันจะมีช่องซอยอยู่อย่างนี้ใช่ไหม เพราะถ้า
ถ้าเลยเขาตรงบ้านหลังคานะเขาถอยไปได้หน่อยเขาก็ถอยออกได้ครับ
แต่ว่ามันมีทางเบี่ยงก็เพราะว่ามันมันจะมีหลุมเป็นโครนอยู่เขาไม่หลบตรงนั้นก็ถอยออกไปได้

นะครับ คือผู้ใหญ่ไม่ยังไงก็ไม่ไม่เบี่ยงเนาะเพราะว่ารถจะเลอะ มันเพราะว่ามัน
มันหลบทางนี้ไม่ได้
เพราะมันจะมีหลุมอยู่ก่อนอย่างเงี้แต่ถ้าเขามาทางนู้นมันออกได้ทาง

ใช่ตรงทางเบี่ยงหลบอะ อืมมันจะมีอยู่แค่นั้นนะครับ ใช่ ก็เลยไม่หลบ

ใช่ เขาได้ลงมาคุยอะไรกับผู้ใหญ่ ไม่ก็
ก็ไม่ได้คุยอะไรเขาบอกก็ให้ให้หลบหลบหน่อย
อย่างนี้ผมก็บอกผมจะออกตรงนี้

ก็แค่นั้นเองไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรโวยวายอะไร
กระทั่งอะไรตอนนี้มันแชร์ไปเยอะมากเลยครับ เป็นอะไรแล้ว ตกใจไหมพี่ใหญ่

เพราะว่าเราไม่คิดว่ามันจะมีปัญหาอะไรอย่างนี้
ก็เลยแบบไม่ได้สนใจแล้วพอออกแล้วก็ออกเลยครับ

เห็นบอกว่านิ่งอยู่ประมาณห้านาทีที่ที่รถผู้ใหญ่ก็จอดรถเขาก็จอด
ประมาณนั้นก็เพื่อดูว่าใครจะหลบให้กันก่อนอย่างเงี้ย
เออเพราะปกติถ้าไอ้ทางนี้มันไม่เละเราก็จะอาจจะเบี่ยงออกให้หน่อยอย่างเงี้ย
ใช่ไหมเพราะว่า ไอ้เราไม่นี่อยู่แล้ว เราหลบได้เราก็หลบเนี่ย
แต่ปัญหาคือมันหลบไม่ได้ตรงนั้นมันเป็นโคลน จุดประสงค์หลักคือให้เขาอ้อมตรง ที่มันเป็นพื้นดินกว้างๆพื้นลานกว้าง ใช่ใช่ ใช่
เออก็ให้เขาอ้อมอย่างที่เขาอ้อมออกมาเห็นไหม
เพราะถ้าผมลงเนี่ยมันจะมีแอ่งก่อนแล้วถ้าก็อ้อมมาเงี้ยมันก็ไปได้

ไม่เป็นไร มีอะไรก็คุยกันดีกว่าครับผมไม่ได้ดีอยู่แล้วครับ
เพราะเราไม่ค่อยอยากมีปัญหากันอยู่แล้วไงครับ
มีอะไรคุยกันอย่างนั้นไม่ไม่ว่ากันนะครับ
ครับ เฮ้ยแล้วแล้วทำไมเขาไม่ยอมไอ้นี่วะตำรวจหรือเปล่าเอง
มาติดไปงั้นแหละ พี่เขา
ยบแบบนี้บอกพูดกับเขาดีๆ
เป็นยังไง

ว่ามันวิ่งซ้ายมา อ้าว ก็ก็ก็ถนนมันเป็นไอ้นี่
แล้วจะให้ทำยังไงถนนมันเป็นสวนกันไม่ได้

มาทำนิสัยอย่างนี้ไม่เอาช่างมัน ขอให้มันเวรกรรมมันมีจริงเถอะ